สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันนี้ตลอดทั้งวันหลายจุดหลายพื้นที่ในบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
คงต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ
แต่ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
แต่ก็ยังมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าจากกำลังของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่หลังจากนี้

ก็จะมีการดูดเอากระแสลมจากฝั่งตะวันออกมายังฝั่งตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
มีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เพื่อที่จะเข้าสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังพัฒนาความระลม
แน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวัง
ตามจุดต่างที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศนะครับ
วันพรุ่งนี้โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล
ส่วนทะเลนั้นคลื่นประมาณสองถึงสามเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาว

เหนียวนำมาความเย็นจากบริเวณทางตอนบน
ก็คือเป็นความเย็นจากบริเวณความกดอากาศสูง
ที่ตอนนี้มีการพัฒนาความรุนแรงขึ้นแล้วนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะหอบอารมณ์หนาวนี้เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของไทย
โดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าจับตาเรื่องของความหนาวเย็นอีกช่วงหนึ่ง
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความหนาวเย็นที่จะเข้ามา

ตอนกลางวันแดดอาจจะร้อนแรงหน่อย
และนี่คือภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ